มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่นั่นด้วยเดี๋ยวเราพร้อมแล้วไปไหว้พระพร้อมๆกันที่วัดแห่งนี้ค่ะไปค่ะ หลวงพ่อโต
สิทธิ์ภาพวิจิตรงามตาหลวงปู่บานหน้าเลื่อมใสหอพระไตรกลางน้ำตระงานงามยักษ์ใหญ่กราบไหว้พระ
โบราณนี่เป็นคำขวัญ

ตำบลไร่หลักทองอำเภอ
พนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีเป็นวัด

เรื่องเรียนการเงินรวมไปถึงขอโชคลาภ
หลวงปู่บาก็ประธานให้สำเร็จอยู่เสมอ

หรือวิหารหลวงปู่บานี้
หากใครที่มากราบไหว้

เพื่อทำนายชะตาชีวิต
ซึ่งหากใครได้ใบที่คำทำนายที่ไม่ดี
ก็ต้องนำไปฝากไว้กับต้นไม้ที่วัด

และฝากสิ่งที่ไม่ดีไว้กับวัด
และอีกหนึ่งความเชื่อของเซียมซีที่วัดใต้ต้นลานนี้
คือมีชาวบ้านบางคน
นำเลขที่ได้จากการเสี่ยงเซียมซี
ไปเสี่ยงโชคจนถูกรางวัลกันมานักต่อนัก
อีกหนึ่งจุดสำคัญประจำวัดใต้ต้นลาน
ที่ต้องมาสักการะและชมความสวยงามนั่นก็คือ
อุโบสถประจำวัดที่มีอายุหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปี
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่๓

ปัจจุบันอย่างหน้าบัน
ช่อฟ้าใบระกาและหางหงที่ทำจากไม้
ถือเป็นศิลปะเก่าแก่อีกอย่างหนึ่งที่หาชมได้ยาก
ส่วนภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตปางมารวิชัย
ที่ผู้คนนิยมมาขอพรในเรื่องหน้าที่การงาน

ส่วนสาเหตุที่พระประธานองค์นี้ชื่อหลวงพ่อโต
เพราะทรงของท่านจะคล้ายกับหลวงพ่อโตสัมปอกง
ที่วัดกัลยานมิตรวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร

ถือเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีโบราณสถานที่เก่าแก่
และสำคัญอย่างมากของประเทศไทย
ทั้งในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อ
และเป็นสถานที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน
หากใครอยากมากราบไหว้บูชา
สามารถมาได้ที่วัดใต้ต้นลาน
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี